กลับมาช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปภาพเหตุการณ์
อยากจะให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ครับ
ใครที่ชอบข้ามถนนไม่ชอบข้ามตรงทางมาลายหรือว่าไม่มองซ้ายมองขวา
ต้องระวังให้ดีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาครับ
มีคนหนึ่งเขาข้ามถนนที่ไม่ระวังคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ถูกรถบรรทุกชนเข้าเต็มแรง
เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรไปชมคลิปพร้อมกันครับ
โอ้โหคันนี้เขายังเบรกนั่นน่ะ เบรกเบรกเขาเบรกให้ พี่กะว่าเละแล้ว โอ้ย นี่แหละครับมาทั้งภาพและทั้งเสียงของคนขับรถเลยนะครับ

กล้องหน้ารถที่ถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจเฟซบุ๊ก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกไฟแดง
คอมเพล็กซ์ถนนสุขประยูนที่อำเภอเมือง

เหตุการณ์เกิดที่วันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังข้ามถนน

ในช่องเลนด้านซ้ายสุดนั้นจะมีรถบรรทุกวิ่งมา

แล้วก็ทำให้ชายคนนี้ถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจัง

แต่ว่าเคราะห์ดีที่รถบรรทุกเหยียบเบรกได้ทัน

หนุ่มคนนี้ยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ครับ

หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ขับรถออกมาจากที่เกิดเหตุ
และไม่ทราบว่าคนเจ็บนั้นมีอาการอย่างไรบ้าง
แต่ชนก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรกระเด็นไปเลยนะครับ
ล่าสุดนั้นมีผู้เข้าไปชมคลิปนี้แล้วกว่าหนึ่งหมื่นครั้ง
ผู้ใช้สังคมออนไลน์หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

สำหรับคนที่ข้ามถนนควรจะระวัง
รถให้ดีก่อนมองซ้ายมองขวาก่อนข้ามเพื่อความปลอดภัยนะครับ